นี้เป็นเรื่องของรถเสียหลักแต่เสียหลักจากอะไร
เพราะว่ารถขนน้ำแข็งคันนี้เนี่ยพุ่งเข้าไปที่ร้านขายของชำริมถนนแบบ นี้ ครับ
อะเดี๋ยวลองดูค่ะคือก็บอกว่ารถน้ำแข็งทั้งคันเลย
เอาเนี่ยอย่างนี้แบบนี้เลยคือพุ่งเข้าไปสภาพแบบนี้เอาจริง
จากภาพของถนนมันก็ดูว่าถนนค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะ
แต่ทำไมเข้าไปอยู่แบบนั้นเหตุการณ์นี้อยู่ตรงริมถนนนะคะ
ตรงถนนสายสามสามสามค่ะหนองฉางบ้านไร่ค่ะที่อำเภอหนองฉางอุทัยธานี
คือรถกระบะหลังคาสูงคันนี้เขาบรรทุกน้ำแข็งมานะคะ
ลักษณะพุ่งข้ามเลนค่ะและไอ้ตรงรั้วสแตนเลส
เสาหลังคาของร้านอะไรก็พังเสียหายนี่อย่างนี้เลยนะคะ
ข้าวของกระจัดกระจายคนขับอยู่ไหน
คนขับชื่อนายน้อยอายุห้าสิบหกปีเจ้าตัวก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถมาเล่าแบบนี้ว่า
ผมจะเอาน้ำแข็งไปส่งให้ลูกค้า
ตรงที่ตลาดสดบ้านบ้านทุ่งนา
มาจุดเกิดเหตุตรงนี้อ้าวรถมันเกิดเสียหลัก
แล้วข้ามเลนก็เลยเข้าไปชนร้านค้าอย่างที่เห็น
ทีนี้ตำรวจบอกเอาอย่างนี้นายน้อย
น้อยไปตรวจเป่าหาแอลกอฮอล์ก่อนก็แล้วกัน
เพราะก็ไม่รู้ว่าตกลงเสียหลักจากอะไร
แต่ว่าไม่พบนะคะปริมาณแอลกอฮอล

วูบหรือเปล่าพี่ดื่มมาหรือเปล่าพี่

มันเริ่มเฉียงขวาพอเฉียงขวา

แล้วถ้าอย่างนั้นมันจะจากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะคะ

สภาพร้านเขาพังเสียหายแบบนี้

แล้วก็บอกว่าเขาเปิดร้านตอนประมาณตี๕
แต่เช้ามืดเลยขายของตามปกติ
ตอนนั้นอยู่นอกร้านในร้านมีลูกค้าอยู่คนนึงด้วยนะ

รถพุ่งมาโชคดีที่ลูกค้าหลบทันค่ะ

น่าจะหลับใน เพราะวิ่งเลนซ้ายมาแชร์มาเนี่ย น่าจะหลับใน และจังหวะมีลูกค้าอยู่คนเดียว ถ้ามีลูกค้าอยู่เต็มนะ ถ้าช่วงสักเจ็ดโมงกว่านะต้องมีตาย เพราะพอดีจังหวะ อืม อืม ครับผม แย่เลย ครับ

คุณผู้ชมดูภาพไกลนี้ฟรีสภาพไว้นิดหนึ่งนะฮะ

ผ่านไปแล้วเห็นกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นกล้องวงจรปิดของร้าน

ดูซิว่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้หรือเปล่า
นะครับ คนขับบอกไม่ได้หลับในไม่ได้เป็นอะไร

แต่ทางเจ้าของร้านเขาบอกอาจจะหลับในไหม
โรงน้ำแข็งตอนนี้ทำยังไง

เขาบอกว่ามีการติดต่อบริษัทประกันภัยแล้วนะคะ
ก็ต้องให้มารับผิดชอบความเสียหายแล้วดูนู่นนู่น
ตรงเสาสีส้มฮะกล้อง วงจรปิดติดอยู่เพื่อส่องไปหน้าร้านนะฮะอ่าใช่ค่ะ